และในช่วงนี้นะคะ ติดตามบรรยากาศที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีกันบ้างนะคะ ที่ยังคงมีการสวดพระอภิธรรมศพพระธรรมสิงหบุราจารย์หรือว่าหลวงพ่อจรัญฐิตธรรมโมนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมจองเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยค่ะ เราติดตามบรรยากาศสดทั้งหมดนะคะ จากคุณวันทินีศรีเคนผู้สื่อข่าวไทยรัฐที
รายงานสดมาจากวัดอัมพวันค่ะ เชิญค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสเข้าไปกราบหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อจรัญค่ะ ซึ่งก็มีพุทธศาสนิกชนนะคะได้มีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่งนะคะซึ่งหุ่นขี้ผึ้งนี้ก็ได้มีการสร้างไว้เมื่อ สิบสี่ สิบห้า ปีที่แล้วค่ะ บรรยากาศ
ที่ชั้นล่างของกุฏิซึ่งเป็นจุดที่หลวงพ่อเคยออกโปรดญาติโยมที่บริเวณนี้
หุ่นขี้พึ่งของหลวงพ่อจรรย์นะคะได้มีการปั้นไว้จำนวนสององค์
เมื่อราว สิบสี่สิบห้า ปีที่แล้ว โดยมีขนาดเท่ารูปร่างจริง
ห่มจีวรจริง เกษามาจากของจริง และสวมแว่นตาของเดิมที่หลวงพ่อเคยใช้
อีกองค์หนึ่งนะคะจะนำไปไว้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเป็นศูนย์ที่อยู่ในอุปถัมภ์ของหลวงพ่อ
จากนั้นนะคะบรรดาลูกศิษย์ที่เดินทางมาสักการะสังขารของหลวงพ่อจรัญ
ก็ก่อนที่จะเดินทางกลับได้มีการบูชาพระเครื่องและเหรียญ
ซึ่งทางวัดได้มีการทำพิธีปลุกเสกพระเครื่องสองรุ่นนี้ขึ้นเป็นครั้งแรก
เพื่อนำปัจจัยเหล่านี้ไปใช้เป็นกองทุนไฟฟ้าของทางวัด
ซึ่งหลวงพ่อได้ตั้งกองทุนนี้ไว้เมื่อสี่ปีที่แล้ว
พระเครื่องและเหรียญเหล่านี้นะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ลูกศิษย์ได้ยึดเหนี่ยวจิตใจ
แต่เมื่อไว้นึกถึงหลวงพ่อนะคะแม้ว่าหลวงพ่อจะละสังขารไปแล้ว
หากแต่ว่าสิ่งที่ไม่เคยละไปจากใจลูกศิษย
นั่นก็คือหลักคำสอนที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริง
ตามที่ท่านต้องการเลยนะคะว่าท่านอยากจะไปทำบุญยังไงก็แล้วแต่ทางวัดเลยค่ะ
เราก็ตั้งใจถือว่าเราทำไปแล้วก็แล้วแต่ทางวัด
ใช่แล้วแต่ทางวัดว่าท่านจะเอาไปทำส่วนไหนแบ่งไปทำอะไรมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตามคำสอนของท่านนะคะที่ว่า คนเราทำบุญบุญทำไปเถอะ
ยังไงมันก็ถึงวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวต่อไปก็ได้
ภายภาคหน้าทำบุญไปสะสมบุญไปเรื่อย
โรงทานนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แสดงถึงพลังแห่งความศรัทธาที่ลูกศิษย์มีต่อหลวงพ่อจรัญ
แม้ในวันที่ท่านได้ละสังขารแล้วแต่คำสอนของหลวงพ่อก็ยังอยู่ในใจลูกศิษย์ทุกคน
ในเรื่องของการมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไปติดตามจากรายงานค่ะ
จุดเริ่มต้นจากไข่เจียวจานเดียวสู่หม้อต้มใบใหญ่หลายใบ
โรงทานการกุศลวัดอำภาวันไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน
ยากดีมีจนที่นี่เป็นโรงครัวที่ไม่เคยคำนึงถึงฐานะของผู้มารับประทาน
ก็คนมาวัดเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีอะไรกิน เขาก็หิวข้าวดิ พอเขาหิวข้าว
ให้เขากินง่ายแล้วเราไม่ค่อยมีกับข้าว ก็จะ ไข่เจียว โปะข้าวแล้วก็มีน้ำพริกน้ำปลาวางให้เขา
ห้ามห่วงและอย่าไปบอกเอาเงินเข้ามานะ
ห้ามบอกเลยเอาเงิน
ห้ามเด็ดขาดเลยไม่ให้เอาเงินเขา
เขาจะทำกับเราก็ทำไม่ทำก็ช่าง
หลวงพ่อจรรย์เป็นห่วงญาติโยมทุกครั้งที่ท้องหิว
หลวงพ่อก็วางรากฐานโรงทานไว้ให้ลูกศิษย์ช่วยกันดูแล
ทั้งถวายพระเลี้ยงญาติโยมและผู้ปฏิบัติกรรมฐาน
เตรียมกันตีสามตีสี่เมนูแต่ละมื้อแต่ละวันก็ไม่ซ้ำ
เช้าทานข้าวต้มเจมื้อเที่ยงข้าวสวย
และมื้อเย็นน้ำปานะคนเป็นพันเลี้ยงกันจนอิ่ม

ถ้าวังปกติอย่างปัจจุบันเนี่ยตอนหลวงพ่ออยู่เนี่ย
ปกติวันหนึ่งประมาณสามหมื่นห้า
ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะบางช่องคนเยอะๆก็ตกประมาณ สี่หมื่นห้าพัน
แต่หลวงพ่อก็มอบให้อาตมาดูแลเรื่องเผื่อรับเจ้าภาพ
บางคนมีศรัทธาอยากจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระทหาร
ถ้าไม่พออาตมาก็ทุกวันปกติก็จะเบิกกับส่วนกลางหลวงพ่อ
อ่าจากที่มาทำบุญไม่เจาะจง
ก็จะเอาสองที่หลวงพ่อยมทำบุญให้หลวงพ่อก็เอามา
ใช้บริหารที่วัดเรื่องเกี่ยวอาหารโดยตรง
ด้วยบารมีของหลวงพ่อจรรย์ทำให้โรงทานแห่งนี้รายล้อมไปด้วยน้ำใจ
เมื่อเดินเข้าไปจะพบเห็นผู้คนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
เตี๋ยว น้ำแข็ง น้ำชา กาแฟ มีให้พร้อม
แม้กระทั่งข้าวยำปากใต้ก็ยังมีให้ได้ลิ้มลอง
จิตอาสานี้เป็นจิตที่เรียกว่าแก้วกล้ามั่นใจในตัวเอง
ถึงใครไม่มาแต่เราทำได้เพราะเรามีกัลยาณมิตร
ที่มารออยู่ที่ในวัดเราก็ไหว้วานเขาให้มาช่วยเราค่ะ
การที่ใจเป็นกุศลนี่มันศรัทธาแล้วเป็นสิ่งที่สูงสุดแล้วค่ะ
เราไม่เลือกเราไม่เราไม่เลือกว่าอยู่จุดใดค่ะ
เราไปทั่วค่ะเพราะเราอยากได้บุญกุศลให้มากมาย
ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่เราก็ต้องระลึกรู้ว่า
การทำความดีเนี่ยมันต้องทำให้ถึงพร้อมค่ะ
น้ำดื่มอาหารคาวและของหวานที่มีให้รับประทานสับเปลี่ยนกันไปไม่ซ้ำในแต่ละวัน
เป็นมหากุศลที่ลูกศิษย์ตั้งใจถวายแด่หลวงพ่อจรรย์
แม้ในวันที่ละสังขารเช่นเดียวกับคำสอนของหลวงพ่อ
มหาทานยิ่งให้ยิ่งได้ ทานที่ให้แล้วกลับคืนมาได้แน่นอน
ยังคงจานจารึกอยู่ในจิตสำนึกของทุกคนตลอดไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆของการสวดพระอภิธรรมในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นคืนที่สี่ค่ะ
ซึ่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามได้สวดทำนองหลวงตามแบบเฉพาะของราชสำนัก
เมื่อครบกำหนดเจ็ดคืนแล้วนะคะก็จะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพไปอีกหนึ่งร้อยวันค่ะ
แม้ในวันนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ค่ำแล้ว
แต่ว่าพุทธศาสนิกชนก็เดินทางมาฟังสวดพระอภิษฐรรมศพในพระบรมราชานุเคราะห์
เป็นจำนวนมากด้วยความเลื่อมสายศรัทธาค่ะ
คาดว่าพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีประชาชนเดินทางมาเพิ่มมากขึ้นเป็นอีกเท่าตัวค่ะ
ท่านผู้ชมก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ ก็วางแผนการเดินทางก่อนออกเดินทางค่ะ วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐ